ที่สมุทรสงครามเนี่ยก็อากาศร้อนจัดเหมือนกันคุณผู้ชม

พ่อลูกก็ไปซื้อน้ำอัดลมมา

ลูกชายนอนแบบนี้คุณผู้ชม

โอ้โหอยู่ใต้บ้านนี่แหละฮะ

ตำรวจสพบางคนทีก็รับแจ้งเหตุว่า

ในพื้นที่หมู่สิบสามตะบนกระดังงา

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นแบบนี้

สภาพศพเนี่ยใส่เสื้อยืดสีเขียว

ลักษณะคือลืมตาค้างเลยคุณผู้ชม

แต่ว่าตามลำตัวไม่มีบาดแผลนะ

แล้วก็ขึ้นบ้านไปดูโทรทัศน์
ส่วนลูกพ่อเนี่ยก็นั่งอยู่ชั้นล่าง
โอ้โหแล้วมาเห็นอีกทีเป็นแบบนี้ไปแล้ว
คุณพ่อไปไหน ผมก็ดูโทรทัศน์อยู่ เขานี่ไม่สังเกตไงนึกว่าเขานั่งอยู่ที่ แล้วตัวเขาอะอยู่ตรงไหน
ประจำประจำที่เขา ไม่เห็นไม่เห็นชะโงกหน้าต่างดูอ้าวมันนอนตรงนี้ก็ เรียกแหกปากเรียกอ้าวไม่ขานลงมา
ยาวแข็ง คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อไพบูลย์เนี่ยนะยังบอกอีกตอนแรกเนี่ย

แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานแบบนี้คุณผู้ชมว่า

ผู้ตายอาจจะเป็นลมแดดครับ

แล้วเดี๋ยวจะส่งศพชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีครับ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปครับ